เกมวันพรุ่งนี้มันเป็นรอบสำคัญ

เพราะว่ามันมาเยอะขนาดนี้มันต้องคาดหวังให้มากกว่าเดิ

น่าจะเป็นเรื่องที่ดีไปให้มากที่สุดนะครับ

ตอนนี้เราอยู่ในสายนะครับกับคุณสมชายภูลสวัสดิ์ครับ
ประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคของสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ครับท่านผู้ฟังครับ

คงต้องถามเรื่องของความหวังนะครับ
ตอนนี้เนี่ยแน่นอนกลายเป็นสมาคมกีฬาที่ถูกตั้งเป้าหมายไปแล้ว
ว่าจะต้องทำเหรียญทองอย่างน้อยเนี่ยนะครับ
เหรียญเนี่ยก็จะมีโอกาสใกล้เคียงกับการได้เหรียญทองเท่าเดิมคือสิบสองเหรียญ

จากสิบรุ่นที่ส่งไปแข่งในมุมมองของฝ่ายเทคนิคนะครับ
ท่านประธานเทคนิคมองว่ามันเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายไหมครับก่อนเดินทางไป
ครับครับก็ก่อนอื่นต้องขอบขอบคุณพี่น้องที่

ซึ่งก็แน่นอนครับมันมี

นะครับสองก็ด้านเทคนิคนะครับ

นะครับ ก็ถึงทำให้ผลงานที่ออกมาก็ก็
ค่อนข้างพอใจนะครับ ครับ
คุณสมชายครับในเรื่องของการตัดสินกับในรอบที่ผ่านมา
ของนักมวยไทยที่ลงสนามลงแข่งขันกันเนี่ย
มุมมองของคุณสมชายเป็นไงบ้างครับ

บางครั้งบางครั้งก็แน่นอนครับครับแน่นอนเพราะว่าเอ่อ

แต่โดยภาพรวมแล้วผมคิดว่ายอมรับได้
โอเค ยกแรกนี่เราเราจัดใช้เองก็ยังจับทางไม่ได้แต่ยกสองนี่เราดีขึ้นแล้วก็ดูจับทางได้แล้วผมผมยังมั่นใจนะยังมั่นใจว่าถ้าครบ ครับ
นะครับเพราะว่าสตาฟโค้ชเองเขาก็มั่นใจนะครับ ก็ก็น่าเสียดายนะโดยเฉพาะฉัตรชัยเองเขาก็เป็นคนมีวินัยนะ มีวินัย คราวนี้
ตรงนี้ครับต้องเรียนถามพี่สมชายเพิ่มเติมนะครับ

คือมันแพ้เอกฉันศูนย์ต่อสี่เสียงเนี่ย
ในมุมมองอย่างที่เราคุยกันแฟนมวยก็คิดว่า

แต่ว่ามันไม่น่าจะแพ้ขายขนาดนั้นทั้งที่จริง
แรกก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะเป็นรองมาก

ยกสองนี่ก็เพิ่งต่อยไปแค่นาทีเดียว

ซึ่งจะตัดสินใจว่าควรจะเป็นเท่าไห

แต่ทีนี้ว่านี่มันก็ไปแค่แป๊บเดียวไง
แป๊บเดียวเราเพิ่งต่อยไปได้ชุดเดียวคือเราจับทางได้
แต่ทีนี้ว่าช่วงช่วงนั้นก็ก็ยังว่าแหละ มันมันมันก็ อย่างที่เห็นนะครับ
แต่ ถ้าครบยกเนี่ยผมผมผมยังมั่นใจว่า ชัดชัดชัดชัยทำได้นะ ครับ
ผมมั่นใจว่ากลับมาได้ครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็ไม่เป็นไร
คู่หลังนะครับคู่ต่อชัดชัยเนี่ยมีประเด็นคือศีรษะชนเหมือนกัน

แป๊บเดียวชนกันปุ๊บเนี่ยก็ต้องมารวมคะแนน
แล้วสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับว่าก็ยังไม่ได้เข้าเป้าทั้งคู่
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยกให้ให้มวยจีนไปมุมมองนี้ของพี่สมชายคิดยังไงครับ
ครับ อันนี้แหละเป็นเป็นเรื่องน่ากังวล เราก็เน้นน้องๆเราว่า เอ่อแมตช์ต่อๆไปมันมันมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องเรื่องนี่แหละ ป้องกันเรื่องเอ่อหัวชนนี่แหละ ซึ่งของเราเอง นี่เราเราเน้นมาตลอดนะครับ ว่า ชกยังไง ชกยังไงถึงจะได้คะแนนนะครับ แล้วก็ครับ อืม ครับครับ ไม่ไม่ไม่เข้าไปคลุก
วิธีการชกของเราถ้าถ้าท่านสังเกตได้ดีเนี่ยฟอร์มการชกของแต่ละคนนี่จะไม่เหมือนเดิม
นะครับนะครับสตาฟโค้ชเขาวางแผนมานะครับ ซึ่งก็ก็ได้เน้นว่าต้องระวังเรื่องเรื่องหัวนะครับ ครับ เอาละคุณสมชายครับ
ถ้าเน้นในเรื่องของหัวชนแน่นอนหลักอยู่แล้วในรอบรองชนะเลิศ
ที่กำลังจะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้
แล้วนอกเหนือจากนี้แหละครับได้พูดคุยกับนักกีฬาไหม
ที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ

ทุกคนทำให้ดีที่สุด
ครับน้องเองไม่ไม่ไม่กดดันนะ

เพราะว่าชกกับแต่ละคนมันก็ก็ต้องเปลี่ยนไปแหละนะครับ
โดยเฉพาะวุฒิชัยที่หัวบวมเมื่อวาน

ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าคุณหมอเองก็
ได้ช่วยไปดูประคบร้อนแล้วก็พันภาพอะไร

ไม่มีปัญหา คิดว่า พรุ่งนี้ก็โอเคแล้วนะครับ อ๋อ ครับครับ

ให้กลับมาอีกครั้งให้มวยสากลของเรากลับมาบูมให้ได้
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ

นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับในการ
พูดคุยกันสำหรับความ

ที่จะมองเห็นในเรื่องของความไม่ชอบมาภากลอยู่บ้าง
เป้าหมายสองเหรียญทองน่าจะได้นะ
ผมหวังให้ได้มากกว่านั้นถ้าผมดูของผู้หญิงนี่ก็ต่อยดีด้วย
เอาล่ะครับตามลุ้นตามเชียร์นะครับอีกหกรุ่นนะครับ